มาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวของนางเอกสาวคนนี้มารีเบอร์เนอร์นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเยอะข่าวก็เมาส์มอยไปบอกว่าเขาเลิกแล้วกับคุณพิษกาชงกาชัยอะไรเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีคำถามเยอะนะคะว่าเลิกไม่เลิกจบไม่จบค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่สาวมารีได้เจอกับพี่นักข่าวค่ะ
หลังตกเป็นประเด็นเมาส์เรื่องหัวใจมาพักใหญ่ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเจ้าตัวก็ถูกโฟกัสประเด็นนี้เลยล่ะค่ะ
ซึ่งมารีก็ยืนยันนะคะว่าไม่ขออธิบายความสัมพันธ์รักครั้งนี้นะคะ

จริงนักข่าวก็ถามนะคะว่า

ก็ขอให้เรื่องเป็นแบบเป็นเรื่องส่วนตัวละกัน
แต่ถ้าเรื่องข่าวที่โดนโยงว่าตัวเองเป็นสาวใหม่ของไฮโซโพกประเด็นนี้นะคะ
ก็ทำเอาสาวมาลีเนี่ยออกอาการไม่พอใจค่ะ
ถึงขั้นติติงผ่านสื่อว่าพี่อย่าโยงข่าวมั่วแบบนี้เลยค่ะ
เหมือนไม่ให้เกียรติตัวเธอเองแล้วก็บุคคลในข่าว
และยืนยันว่าตัวเธอเองก็ไม่รู้จักไฮโซโพกค่ะ
ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้นะคะนักข่าว
นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าโสดหรือไม่โสด
เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากมารีกันเลยค่ะ

มันก็มีความสุขอีกแบบนึง

ทำไมต้องจี้อะถือว่าตอนนี้สบายใจ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ใช้ชีวิตแบบ
ซึ่งรู้สึกว่ามัน healthy สำหรับตัวเรา
ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็แอบโยงมั่วไปนิดนึงค่ะ